คุณผู้ชมคะข่าวแรกนะคะต้องบอกว่ามีข่าวด่วนชวนตกอกตกใจค่ะ
เมื่อพี่ตูนบอดี้แลมฮีโร่ของเราเนี่ยค่ะ
ล้มป่วยค่ะแอดมิตรด่วนนะคะ

หลายคนจะสงสัยเอ๊ะสองสามวันที่แล้วนะคะ
เพิ่งเห็นพี่ตูนเนี่ยเช็คอินฮานีมูลกับคุณก้อยที่ภูเก็ตนี่เอง

คืออย่างนี้ค่ะพี่ตูนเนี่ยมีอาการกระดูกคอกดทับเส้นประสาทนะคะ
ทำให้แขนข้างซ้ายนี่มีอาการชาค่ะนิ้วมือซ้ายบังคับไม่ได้เป็นบางนิ้วค่ะ
เมืองต้นนะคะยังสามารถพูดคุยได้เป็นปกตินะคะ
ซึ่งทีมประชาสัมพันธ์ก็ให้ข้อมูลกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าจู่เนี่ยพี่ตูนก็มีอาการดังกล่าวขึ้นมาค่ะ
คาดว่าน่าจะมาจากการที่ใช้ร่างกายอย่างหนักนะคะแล้วก็รอคำยืนยันจากทีมแพทย์ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่นี้เองค่ะเมื่อเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาค่ะ
ทีมแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะได้มีการแถลงข่าวชี้แจงอาการป่วยนะคะ
แล้วก็แนวทางในการรักษาเราไปฟังการแถลงข่าวบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
คุณตูนมีอาการปวดหลังค่อนข้างเยอะนะคะหลังตรงกลางด้านบนนะคะ
ตรงตรงบริเวณคอด้านหลังนะคะแล้วก็ร้าวมาที่แขนด้านซ้าย
มีอาการชาค่ะแล้วก็มีอาการที่ นิ้วทั้งห้านิ้วนะคะ
มีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยค่ะการตรวจเบื้องต้นเนี่ย
กดทับเส้นประสาทนะคะซึ่งอาการนี้คุณตูนเคยเป็นมาครั้งหนึ่งแล้ว
สมัยที่วิ่งเก้าคนละเก้าเมื่อสักประมาณเกือบสามปีที่แล้ว
โดยเบื้องต้นนะครับเราจะทำการรักษาโดยการ ให้ยาระงับการปวด
ลดอาการอักเสบแล้วก็ทำกายภาพบำบัดเป็นหลักนะครับ
ค่ะนะคะก็ขอให้การตอบสนองในการรักษาในช่วงสองอาทิตย์นี้ค่ะ
ที่คุณหมอบอกว่าให้อยู่นิ่งเนี่ยค่ะขอให้การตอบสนองดีนะคะ
พี่ตูนก็จะได้แบบว่ากลับมาใช้ชีวิตแบบปกติคือตอนนี้พี่ตูนเนี่ยค่อนข้างเป็นกังวลนะคะ
กลัวว่าจะทำกิจกรรมปกติไม่ได้แต่ว่าขอให้สองอาทิตย์นี้ค่ะ
การตอบสนองมันโอเคโอ้โหรับรองว่ายังไงพี่ตูนก็กลับมาแน่นอน
หมอเขาก็รักษาตามอาการในเบื้องต้นนะคะก็ต้องไล่ระดับตั้งแต่น้อยก่อน
ไปจนถึงแบบว่าขั้นผ่าตัดแต่ว่าคุณหมอเองเนี่ย
เขาไม่อยากจะผ่าตัดเลยอยากจะให้สองอาทิตย์นี้
เป็นช่วงเวลาทองจริงที่ให้พี่ตูนนั้นได้พักรักษาตัว
แต่ว่าหลังจากสองอาทิตย์นี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมาวิ่งได้เลย
หรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตได้เลยนะคะก็ต้องพักยาวอีกสองเดือนค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าแฟนๆรอได้แต่ว่าอยากจะให้พี่ตูนนะคะ
รักษาสุขภาพให้หายดีหายจริงซะก่อน ใช่นะคะ
กำลังใจทั่วทั้งประเทศส่งให้พี่ตูนแน่นอนค่ะ ใช่